จากที่มีการรายงานจากทีมข่าวของเรามาว่า

แล้วก็ผู้บัญชาการฐานบกก็ลงพื้นที่ในการสั่งการ

ตอนนี้มีการจัดทีมจัดแบ่งชุด
ว่าใครทำอะไรบ้างอย่างไร

รายงานมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย

ครับคุณสืบสกุลคุณอาริยา
คุณผู้ชมครับติดตามกันยาวกับทางไทยรัฐทีวี
แล้วก็ผมเองก็จะรายงานแบบยาวแบบนี้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดแบบนาทีต่อนาทีนะครับ
กับปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่สูญหายไปในถ้ำหลวงแห่งนี้

ตอนนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมต้องมายืนให้คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้
จะให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงลักษณะของพื้นที่
รอบพื้นที่ของวรรณอุทยานแห่งนี้บริเวณตรงข้ามกับถ้ำหลวงแห่งนี้

สภาพพื้นที่มันเป็นลักษณะเป็นดินโครนเป็นเละแบบนี้ไปหมดแล้ว
เหลือเพียงถนนเส้นเมนเส้นเดียวที่ยังคงใช้การได้แบบนี้

รถขับเข้ามายากลำบากมากแล้วก็จะติดหล่มกันคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการให้น้องทั้งสิบสามคน
ที่อยู่ในถ้ำนั้นออกมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการที่ท่านผบทบเดินทางมาถึงในพื้นที่นี้กันก่อนนะครับ
ผลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่
มาติดตามเรื่องของการดำเนินงานของกองทัพที่อยู่ด้านในแล้วก็โดยรอบในพื้นที่ของถ้ำหลวงแห่งนี้
ท่านก็ไปประชุมร่วมกันกับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบราย
แล้วก็ทางด้านหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามาทำงานร่วมกันในที่นี่เนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดประมาณสักสี่สิบแปดหน่วยงานได้ที่มาลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการบีฟกันคุยกันท่านเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของกำลังพลของกองทัพบกเองเนี่ย
ท่านคิดว่าน่าจะเพียงพอกับปฏิบัติการในครั้งนี้แล้วเพราะว่าเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นหน่วยซิลถึงสี่สิบเอ็ดนายเป็นภารกิจอันนี้คือค้นหาในถ้ำ
แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจเหนือถ้ำก็แบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาปล่อง ยี่สิบสี่ ชุด
ซึ่งก็มีทั้งทหารจากหน่วยงานต่างคอยสนับสนุนภารกิจต่างนะครับ
แล้วก็อากาศยานยุทธโปรกรณ์ต่าง
คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้
แต่ท่านเองก็ฝากไปยังสื่อมวลชนแล้วครับแล้วก็ประชาชน
ให้ฟังข่าวจากทางด้านของกองอำนวยการ
ผมเองได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับท่าน
หลังจากที่ท่านเนี่ยเดินทางเข้าไปสำรวจบริเวณด้านในถ้ำนะฮะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ด้านในยังคงทำงานกันอยู่
ยังคงสูบน้ำกันอย่างขยันขันแข็งทีเดียว

ซิลเองก็ยังคงพยายามที่จะมุดดำน้ำลงไป

ผมถามท่านไปว่าท่านตอนนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไร
เอกบอกว่าก็ค่อนข้างจะน่าพอใจ

ข้อมูลจะได้ตรงกันแล้วก็ครบถ้วน
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่ท่านออกมาจากถ้ำแล้ว
ท่านเดินตรงไปที่เต็นต์ของผู้ปกครอง
ก็คือผู้ปกครองของสิบสามคนที่ศูนย์หายไป
ท่านก็ไปพูดคุยแล้วก็ไปให้กำลังใจกับทุกคนนะฮะ
มีช่วงหนึ่งที่ผู้ปกครองตะโกนถามท่านขึ้นมาบอกว่า

ท่านตอบไปว่าผมยังตอบไม่ได้

และมั่นใจว่าจะทำได้อย่างดีที่สุด

มีเสียงฮือขึ้นมาแล้วก็คิดว่านี่แหละเป็นสัญญาณที่ดีว่า
อีกไม่นานพวกเขาจะได้พบหน้าทั้งสิบสามคน
ที่สูญหายไปคือนักฟุตบอลสิบสองคนแล้วก็โค้ชหนึ่งคน
อันนี้ก็เป็นสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณที่ออกมาในวันนี้
แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอเรื่องของการแถลงข่าวของท่าน
ผู้ว่าสักเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หลายคนที่เข้ามาปฏิบัติงานในวันนี้
ก็คือจากการที่การมาให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีการออกมาให้ข่าวว่าช่วงเย็นวันนี้น่าจะมีข่าวดี
แล้วก็มันก็ support กันกับสิ่งที่พวกเราเห็นในหน้างานคือ
ก็มีการปรับเรื่องของพื้นที่บริเวณหน้าถ้ำ
มีการขนหินคุกมาลงเป็นการปรับพื้นที่
เพื่อรอปฏิบัติการบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้
ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าการปรับพื้นที่ก็อาจจะมีการนำรถมาจอดรอ
เพื่อที่ว่าถ้าเย็นวันนี้นักดำน้ำก็คือหน่วยซิลสามารถเข้าไปเจอทั้งสิบสามคน
และสามารถนำตัวออกมาได้จะได้ลำเลียงออกไปจากพื้นที่ได้ทันเวลา
และพวกเขาก็จะได้ปลอดภัยนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ในพื้นที่ก็กำลังตั้งตารอเรื่องของปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยในถ้ำหรือว่าหน่วยเหนือถ้ำ
ตอนนี้ก็รอกันอย่างใจจดใจจอบ
สิ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของการปรับพื้นที่
เราก็จะเห็นทั้งเรื่องของจิตอาสาเองก็เข้ามาทำงานในที่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะมากขึ้น
เพราะว่าในจุดนี้ที่ผมยืมรายงานเนี่ยมีคนเข้ามาจำนวนมาก
แล้วสภาพพื้นที่ก็ค่อนข้างจะแออัดแล้วก็จะมีเศษขยะเพิ่มมากขึ้น
ก็จะมีการเดินทางเข้ามาเก็บขยะในพื้นที่
ทำให้พื้นที่นั้นสะอาดเรียบร้อยเพิ่มมากขึ้น
แล้วเราก็เห็นมีการเอาเต็นต์เข้ามาตั้งด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดในช่วงนี้
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
สภาพในพื้นที่อากาศค่อนข้างจะแปรปวนตลอดเวลา

เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาฝนที่นี่ตกหนักมาก
แต่ว่าเมื่อสักครู่แดดออกและร้อนมาก
เราได้เห็นพระอาทิตย์ครั้งแรกในรอบหลายวันที่ผ่านมา
แต่ว่าณตอนนี้ตอนที่ผมรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่
ท้องฟ้าเริ่มครึ้มแล้วฝนเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นั้นสภาพพื้นที่จะเป็นอย่างไรนะครับ
เราจะมีภาพบริการให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้ง
ในช่วงต่อไปของรถปลดทุกข์นะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

ไม่ว่าจะขอให้ท้องฟ้าเปิดนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับ

ก็มีการแบ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ

หน่วยซิลปฏิบัติการข้างใน สี่สิบเอ็ด นาย
ส่วนทหารเองนะครับจากมธบสาม
แล้วก็ทุกหน่วยแปดร้อยกว่านาย
ช่วยกันลำเลียงขนส่งอุปกรณ์ทำงานเต็มที่เหมือนกัน
ส่วนตำรวจจะดูแลความเรียบร้อยภายในพื้นที่

ก็มีการเรียกทุกหน่วยงานมาประชุมกันนะ

วินาทีนี้ขอหัวหน้าหน่วยทุกหน่วย
ที่พร้อมทำงานจริงถ้าไม่พร้อมกลับไปเลย
ที่ผู้ว่าพูดแบบนี้เพราะว่าทุกชีวิตมีความหมายจริง

ให้คิดซะว่าทุกชีวิตเป็นเหมือนลูกของเรา